เห็นข่าวคนติดเชื้อรอเตียงตายคาบ้าน
มันอดอนาจใจไม่ได้จริง
คำถามสำคัญของช่วงนี้คือ
เราจะแก้ปัญหานี้ยังไง
เพราะว่ามันมีเคสกรณีแบบนี้เพิ่มขึ้นมาเรื่อย
ก็คือโทรแจ้งเจ้าหน้าที่แล้ว
เจ้าหน้าที่ก็ให้รออยู่บ้าน
แล้วพอรอหลายวันไม่มีรถมารับ
ส่วนรายที่รถมารับได้ก่อนเนี่ย
ออกสื่อออกข่าว เจ้าหน้าที่ก็จะให้ความสำคัญกับกรณีนี้ก่อน
แต่ว่าทั้งหมดนี้สภาพที่ว่านี้ไม่ได้ตำหนิใครครับ
เพราะว่ามันเป็นสถานการณ์ที่เกินจะรับมือไหวแล้วตอนนี้รับมือกันไม่ทัน
เจ้าหน้าที่ทำงานกันไม่ทันรถมีไม่พอ ภารกิจล้นมือ หาเตียงให้ไม่ทัน
ทุกอย่างมันทะลักล้นเข้ามาเกินกว่าที่จะคาดคิด
การประเมินการวางแผนไม่สอดคล้องกับสภาวะที่เกิดขึ้น
แต่ว่าวันนี้ถ้าดูทิศทางข่าวแล้วมันยังพอมีทางออก
เพราะว่ามีข้อเสนอใหม่ที่น่าสนใจมาจากกระทรวงสาธารณสุข
หัวข่าววันนี้เขาบอกว่าคุณอนุทินถกด่วน แก้เตียงไม่พอ
ตั้งศูนย์รับกระจายผู้ป่วยโควิด
เบื้องต้นเนี่ยคุณอนุทินบอกว่าได้หารือกับทั้งกอทมหารือกับรัฐมนตรีท่องเที่ยว
เพื่อจะขอพื้นที่อินดอร์สเตเดียม หรือสนามกีฬาที่มีระบบระบบระบบปิด
มาเป็นส่วนแรกรับผู้ป่วยตามบ้าน เป็นส่วนแรกรับนะครับ
เพื่อกระจายแจกจ่ายไปยังสถานพยาบาล
ศูนย์แรกรับดังกล่าวเนี่ยจะเป็นหน่วยประสาน กลางในการรวบรวมผู้ป่วย ที่ยังไม่มีรถมารับ
ให้มาอยู่ในจุดจุดเดียวกัน โดยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะทำหน้าที่สนับสนุน
รับข้อมูลและกระจายผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลและสถานบริการ

หลักการก็คือว่า ถ้าเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากผู้ติดเชื้อว่าเขาตรวจแล้วติดเชื้อ
ก็จะส่งรถไปรับตัวมาไว้ที่ศูนย์แรกรับนี่ก่อน
แล้วจังหวะนั้นก็จะหาช่วยกันหาเตียง
กันหาเตียง ระยะที่รออยู่ที่ศูนย์แรกรับ เจ้าหน้าที่ก็ดูแลเบื้องต้นไปก่อน
รอจนกว่าว่าจะได้เตียงจากโรงพยาบาลที่ใดที่หนึ่ง
สรุปก็คือว่า ให้ผู้ติดเชื้อ หรือคนที่มีอาการไปรอกันอยู่ในที่เดียวกัน
สะดวกกว่า บริหารจัดการได้ง่ายกว่า
การรับส่งจากศูนย์แรกรับไปโรงพยาบาลที่มีเตียงว่างเนี่ย
มันจะสะดวกกว่า สะดวกกว่าที่จะกระจายไปรับจากบ้านซึ่งอยู่กระจัดกระจายกันหลายทิศหลายทางหลายที่
แต่ย้ำอีกทีนะครับว่า ศูนย์แรกรับ ไม่ใช่โรงพยาบาลสนาม
คนละแบบกันนะครับ ศูนย์แรกรับเนี่ยคือไปอยู่เพื่อรอเตียง
เพื่อรอเตียง ยังไงยังไงก็ดีกว่าอยู่ที่บ้าน
เพราะอยู่ที่บ้านบางคนไม่มีคนดูยุงอยู่คนเดียวอยู่แบบเดียวได้
อันนี้อันนี้คือจะมีศูนย์แรกรับ ทีนี้คำถามตามมาว่า
รถรับส่งที่ขาดแคลนหมุนกันไม่ทันมีปัญหารถไม่พอ
อันนี้ก็มีข่าวมาว่ากองทัพได้จัดตั้งศูนย์
สนับสนุนการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อโควิดขึ้นมาแล้ว
เบื้องต้นเนี่ยจะมีรถพร้อมจะใช้งานอยู่สามสิบเอ็ดคัน
สามสิบเอ็ดคันนี่ท่านดูในจอว่ามาจากไหนบ้างมาจากกองกองทัพไทยสิบห้าคัน
มาจากกองทัพบกสิบคัน มาจากกองทัพเรือสามคัน
มาจากกองทัพอากาศสามคันนี่รวมกันเป็นสามสิบเอ็ดคัน
อันนี้ถ้าถ้าไม่พอก็น่าจะเพิ่มได้
เพราะว่ารถที่สังกัดอยู่กับทหารเนี่ยมีเยอะมาก นำออกมาช่วยเหลือประชาชนกันในช่วงนี้แหละ
ดีที่สุด ถัดมาเรื่องศูนย์แรกรับก็มาถึงประเด็นใหญ่คือเรื่องวัคซีน
หลังจากภาคประชาชนธุรกิจรายใหญ่ เขาออกโรงผลักดัน
ให้นายกเร่งหาวัคซีน เร่งฉีดวัคซีนให้เร็วกว่า
ให้มากกว่าที่กำหนดแผนเดิม วันนี้น่าจะได้เรื่องแล้วล่ะครับ
เพราะว่ารองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
มรืนนี้วันที่ยี่สิบแปด นายกจะนัดหมายกับภาคเอกชนสามสถาบัน
สามสถาบันก็คือสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้าไทยและสมาคมธนาคารไทย
แต่ว่าเขาจะเอาสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวและหน่วยงานเอกชนที่เกี่ยวข้อง
เข้ามาร่วมพูดคุยด้วย เรื่องที่จะคุยกันก็คือหาแนวทางร่วมกันว่า
จะร่วมมือกันยังไงที่จะทำให้การฉีดวัคซีนเกิดประสิทธิภาพสูงสุด
ฉีดได้เร็วกว่า ฉีดได้มากกว่าแผนเดิม เอาเรื่องแผนการเร่งฉีดวัคซีนก่อน
คุณกรอบการวัฒนวรางกูล รองประธานกรรมการหอการค้าไทย
ท่านบอกว่าในส่วนของภาคเอกชนเนี่ยจะแบ่งงานเป็นสองส่วน
คือส่วนแรก ส่วนแรกคือส่วนของโรงพยาบาลเอกชน
ที่จะจัดซื้อวัคซีนต่อจากรัฐบาล ซื้อต่อจากรัฐบาลนะครับ
เพราะวัคซีนเนี่ยรัฐต่อรัฐเขาซื้อกัน
แต่ว่าภาคเอกชนโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเขาจะไปซื้อจากต่อจากรัฐบาล
เพื่อมาจัดจำหน่ายเป็นวัคซีนทางเลือก ให้กับประชาชนที่เขาพอมีกำลังทรัพย์
และไม่อยากจะรอการรับฉีดวัคซีนฟรีจากภาครัฐ ซึ่ง ซึ่งคิวจะต้องยาว
ขณะนี้เนี่ยโรงพยาบาลเอกชนกำลังรวบรวมกันว่า
แต่ละโรงเนี่ยจะต้องการจำนวนวัคซีนเท่าไหร่ พอได้มาแล้วก็จะเป็นการกระจายฉีดได้เร็วขึ้น
คนที่พร้อมจะจ่ายเงินเพื่อฉีดวัคซีนให้เร็วขึ้นก็มีทางเลือก
ซึ่งราคาวัคซีนก็ไม่ได้แพงนะครับพันสองพันนี่แหละ
อันนี้ก็น่าจะเป็นวัคซีนทางเลือก ให้โรงพยาบาลเอกชนซื้อต่อจากรัฐ
ใครสนใจก็ไปฉีดได้ไม่ต้องรอคิววัคซีนฟรี
ส่วนที่สองคือการฉีดให้บุคลากรในภาคเอกชน โดยภาคเอกชนเนี่ยจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง
ตามความสมัครใจของแต่ละองค์กรแต่ละบริษัท ขณะนี้
มีความต้องการแล้วประมาณสองล้านโดส อันนี้จะรวมถึงการฉีดให้บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลเอกชนด้วยแล้วนะครับ
ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่หอการค้าเขาจะร่วมมือกับกอทม.
คือเขาจะหารือกับกอทมเพื่อประสานหาสถานที่รองรับการฉีดวัคซีน
สำหรับประชาชนทั่วไปในเขตพื้นที่กรุงเทพ คุมกอดการบอกว่าจำเป็นต้องจัดหาสถานที่
รองรับคนจำนวนมาก ที่จะรับการฉีดวัคซีนได้วันละ ห้าหมื่น โดสต่อวัน
ซึ่งจะต้องมีสถานที่เพื่อจัดการข้อมูล จัดระบบนัดหมายยังไง
ไม่ให้คนไปแออัดไปรวมตัวกันมากเดี๋ยวก็เป็นปัญหาอีก
อันนี้คือวัคซีนฟรีนะครับ วัคซีนฟรีจากรัฐ อ่าทีนี้
สภาอุตสาหกรรมเขาก็มีข่าวนี้มา มาบอกให้รู้
คุณสุพรรณ มงคลสุธี คุณสุพรรณมงคลสุธี
ประธานสภาอุตสาหกรรมเขาบอกว่าขณะนี้เนี่ย คลินิกเสริมความงาม
กว่าห้าบริษัทที่มีสาขาอยู่ทั่วประเทศ
เขาแจ้งความจำนงมาแล้วครับ เขาแจ้งความจำนงมาว่า
พร้อมที่จะให้ความร่วมมือช่วยภาครัฐฉีดวัคซีนให้กับ
ประชาชนแต่ละพื้นที่ โดยทางคลินิกเหล่านี้
มีความพร้อม เขามีบุคลากรทางการแพทย์เขามีพยาบาล
พร้อมที่จะฉีดวัคซีนได้ อันนี้แหละครับ
คือพลังความร่วมมือจากภาครัฐเอกชนที่เขา เขาพร้อมจะเสนอตัว
ให้ความร่วมมือเพื่อช่วยเหลือประชาชน
ในการฉีดวัคซีนให้เร็วขึ้น ก็เหลือแต่ว่า
กลไกของภาครัฐจะตอบสนองได้แค่ไหน อันนี้ก็
ทั้งหมดมันไม่ง่ายหรอกครับ ที่จะฉีดได้เร็วกว่าที่เราคาดหวังกันไว้
ฉะนั้นเอาสรุปตัวเลขอีกทีหนึ่งตัวเลขวัคซีนเนี่ย
ถ้ามาถึงวันนี้ไม่ต้องห่วงแล้วเพราะว่าที่จัดหาได้แล้วเนี่ย
ยี่สิบสี่ล้านโดสที่ทยอยมาอันนี้แน่นอนแล้ว
อยู่ระหว่างการเจรจาอยู่อีกสามสิบห้าล้านโดส ถ้ามาตามนี้ได้ไม่ต้องห่วง
ก็เหลือแต่ว่าระยะที่รอวัคซีนซึ่งมันยังไม่เร็ว
ดีที่สุดคือต้องระวังตัวเองให้มากที่สุด
ต้องล็อกดาวน์ตัวเองเอาไว้ก่อน ลองฟังคนที่ติดเชื้อและคนที่ป่วยหนัก
ที่เขาเพจเขาส่งสัญญาณมาบอกว่า ถ้าย้อนเวลากลับไปได้
เขาจะต้องระมัดระวังตัวให้มากกว่าที่ผ่านมา เพราะพอถึงป่วยแล้วมันทรมานมาก
ตอนนี้มียอดป่วยหนักอยู่ ห้าร้อยกว่าคน แล้วอยู่ในอาการต้องใส่เครื่องช่วยหายใจเนี่ย
ตัวเลขอยู่ประมาณร้อยกว่าคนร้อยสามสิบแปดคน
ฉะนั้นทั้งหมดนี้ระยะที่รอวัคซีนต้องล็อกดาวน์ตัวเองอยู่กับบ้านอยู่กับบ้าน
ให้มากที่สุดแล้วจะปลอดภัยที่สุดนี่คือ
ขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ ค่ะ